เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของนักร้องคนนี้นะคะ

ใช่นะคะนี่เป็นคำติดปากที่แฟนคลับเขาเรียกกันนะคะ
เรียกว่าจัดเต็มแบบว่าโอ้โหอลังการงานสร้างครบรอบ ยี่สิบหก ปีแบบนี้เลย

เขาส่งมาลัยน้ำใจนะคะที่ทำจากแบงค์สีต่าง
เราเห็นแล้วเราก็มือไม้สั่นอยากได้บ้างจังคุณผู้ชม
พับเป็นดอกไม้เอ่ยเป็นรูปหัวใจเอ่ยนะคะ

แอบเห็นบางอันเนี่ยนะคะมาเป็นแก๊กดอปเลยคุณผู้ชม

แต่ที่สะดุดตาสะดุดใจที่สุดเนี่ยค่ะ
นี่คือเค้กสิบเก้าชั้นเลยคุณผู้ชม

ถูกต้องจากธนบัตรค่ะดูดีนะคะ

ล้วนไม่ยัดไส้เลยจ้า
นี่เขาบอกว่าเป็นน้ำใจเล็กน้อย
จากคนรักป้ายโอริโอเขาตั้งใจมอบให้ค่ะ
รวมไปถึงแฟนคลับที่กรุงเทพมหานครนะคะ

อวยพรผ่านจอหน้ายักษ์หน้าห้างเนี่ย

พร้อมกับจุดเทียนเป่าเค้กให้ปลายไปเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดที่อบอุ่นจริงนะคะ

นุกธนดลเขาอวยพรอย่างไรกันบ้าง

เขาบอกว่าสุขสรรค์วันเกิดนะเพื่อนนี่
ผมภูมิใจและปลื้มใจในตัวคุณมากเลยนะ
มีคนรักและเอ็นดูคุณเยอะแบบนี้ค่ะ
ดีใจที่ได้ร่วมเดินทางมาด้วยกันและฝ่าฟันมาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นต้นสังกัดของคุณนุ๊กปายก็ได้จัดงานนี้ค่ะ

นี่เป็นชื่อจริงของคุณปลายชื่อเขาพอเหมือนกันนะ
เป็นวันคล้ายแล้วก็จัดมีคล้ายมินิคอนเสิร์ตสุดพิเศษนะคะ
ที่จัดตรงกับวันเกิดของปลายค่ะ
มีการโชว์ตลกด้วยต้องบอกว่าใครที่ดูโอ้โหเมื่อวานโบ๊ะบ้ามากจริง
เอาใจแฟนคลับผู้โชคดีนะคะที่ได้เข้ามาร่วมในงานนี้ด้วย
และพลาดไม่ได้นะคะที่จะมีการร่วมร้องเพลงขอบคุณเหล่า เอฟ ซี
ที่ให้การสนับสนุนกันมาตลอดนะคะเป็นภาพที่ประทับใจ

กวาดเรียบ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักแล้วก็แฟน คลับเหนียว แน่นจริงๆนะคุณผู้ชมนะสวัสดีสวี ดาที่